คุณผู้ชมค่ะการที่จะทำให้หนุ่มเข้าใจเวลาผู้หญิงแต่งตัวแต่งหน้านานๆได้นี่นะคะ
ไม่ยากค่ะจับเขาแต่งด้วยเลยค่ะนี่อย่างซีศิวัตรค่ะ
ถูกภรรยาคนสวยนะคุณเอมมี่แปลงโฉมเลยให้กลายเป็นสาวสวยอีกคนนึงนะฮะ
แต่งหญิงของหนุ่มซีนอกจากภรรยาถูกอกถูกใจแบบสุด
เพราะว่าคุณสามีเนี่ยสวยจนหญิงแท้ต้องยอมเนี่ยจริตมาจริตมา
ก็มีเสียงจากเพื่อนพ้องในวงการต่างก็พากันเข้ามาชมด้วยนะคะ
นี่เหรอนี่เป็นไง
จะชอบนะคุณผู้ชมก็ภาวนาแล้วกันอย่าให้ซีศิวัฒน์ติดใจลุคนี้แล้วกันนะเดี๋ยวแต่งบ่อยๆแล้วจะขนลุก
กลัวจะกลัวจะกูไม่กลับชอบเยอะ
จากซีซีวัดแต่งหญิงแล้วสวยปังค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่ชีวิตจริง
แมนทั้งแท่งค่ะแถมยังมีหวานใจข้างกายด้วยเพชรเผ่าเพชรนั่นเอง
หนุ่มหน้าหวานด้วยความว่าเออเขารับบทมาจากไดโอลี่ตุ๊ซี่ไง
หลายคนก็คุ้นชินว่าภาพหวานของเขาแบ๊วแต่ชีวิตจริงเขาแมนนะจ๊ะ

ก็หลังจากที่เขาเคยได้รับบทยายกัสไง
สาวสองในไดอารี่ตุ๊ซี่แฟนซีรีส์อินจัดค่ะ
คิดว่าหนุ่มเพชรเป็นสาวสองในชีวิตจริง
ตัวจริงก็เลยต้องออกมาแก้ข่าวบ่อยครั้งว่าผมมีแฟนเป็นผู้หญิงครับนะฮะ
จะไม่คิดได้ยังไงคุณผู้ชมดูภาพสิพอเปลี่ยนเป็นสาวสวยเนี่ยสวยจริง

ทางหน่อยค่ะมาเลยค่ะชีออฟปองศักดิ์ของดิฉันค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะดิฉันให้ดูลุคนี้เลยฟาดไหมคะฟาดไหมคะ
นี่คือลุคเจนิเฟอร์โลเปสนะคะเขาเรียกว่านักร้องสาวฉายาสะโพกดินระเบิดค่ะ
ฟาดได้ฟาดนะคะอีกลูกหนึ่งนะคะ
ฟาดแน่นอนค่ะลูกของเมร่าค่ะ
เป็นไงล่ะคะปั๊วปังมากนะคะ
โดยเฉพาะเวลานางแต่งนะคะเหมือนแบบองค์ลง
แล้วขึ้นร้องโชว์นะโอ้โหมันกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวนะคะ

เพราะว่าให้ที่ฉันไปแต่งแบบคุณอ๊อฟก็อินเนอร์ไม่ได้
นี่จะบอกว่าช่างภาพหนุ่มเราเนี่ยโอ้มองแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูแล้วนะว่าจะแต่งชุดอะไรกันบ้างนะ
ไม่ใช่ รอรับลูกสาวเลย